ชาวบ้านที่นี่เขาร่วมพิธีอันเชิญปู่พญานาคองค์ดำเก้าเสียนเข้าถ้ำบันดาลทรัพย
พร้อมกับส่องไปดูหน่อย นี่อะ

ดูก่อนนะจ๊ะบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดหมู่สิบตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา

เออบอกพี่กัดแล้วคุณปุญญวรีเขาพร้อมกับญาติญาติที่เนี่ยที่มาร่วมในพิธี
ก็มีชาวบ้านมาด้วยนะคะแล้วก็มาร่วมกันประกอบพิธีอันเชิญ
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราพญานาคาราชเก้าเซียน
อันเชิญปู่องค์ดำเข้าประดิษฐานในถ้ำจำลอง
แล้วก็ทำการจุดด้วยนี่จุดทูปเสียงทายนะคะ
ขอเรื่องโชคลาภนะเดี๋ยวให้ดูกันว่าจุดทูปเสียงทายเป็นยังไง
คุณปุญยวรีเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยฝันเห็นพญานาค
เป็นพญานาคาราชองค์สีดำขนาดถึงเก้าเซียนนะ
ระหว่างนี้นะที่ฟังดิฉันนะตาตาดูนะอย่าละสายตาจากจอนะ
เพราะมันมีหลายจุดที่เขาจุดจุดจุดจุดทูปเสียงทายไว้
ถูกต้องค่อยดูกันไปแล้วฟังไปด้วยนะ
คุณปุญยวลีเขาบอกว่าเขาฝันถึงพญานาค
องค์ใหญ่สีดำเก้าเซียนก็เลยอธิษฐานจิต
ถ้าหากได้ลาบก้อนใหญ่จะจัดสร้างองค์จำลองถวาย
และแน่นอนว่าว่าถูกรางวัลที่สองจำนวนสองใบจ้า

ในฝันเนี่ยคือบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถูกรางวัลใหญ่

และเนี่ยสร้างองค์จำลองแล้วแปลว่าถูกรางวัลค่ะ